คุณผู้ชมมาตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
จากภาคเหนือที่ตอนนี้สภาพอากาศต้องเผชิญกับมลภาวะ
เป็นพิษแล้วสภาพอากาศไม่ค่อยดี
ส่วนพื้นที่อื่นเนี่ยก็จะมีเรื่องของพายุฤดูร้อนพัดผ่านนะคะ
แน่นอนว่าสิ่งที่ตามมาก็คือลมแรงแล้วก็ฟ้าผ่า
เพราะฉะนั้นตรวจสอบกันหน่อยนะคะว่าพื้นที่ไหนอย่างไรบ้าง

สวัสดีครับเริ่มต้นเดือนใหม่
พร้อมกับการประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา
เรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศพายุฤดูร้อนมาอีกแล้ว
และคาดการณ์ว่าครั้งนี้จะส่งผลกระทบหลายพื้นที่เลยทีเดียว
วันนี้หลักภาคใต้เจอไปแล้ว
อีสานตอนล่างเจอไปแล้วภาคตะวันออกเจอไปแล้วนะครับ
แต่ว่าค่ำคืนนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้

เพราะว่ามีโอกาสเกิดค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว

เราคงต้องเตรียมรับมือต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สาม
ในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
อย่างที่ได้มีการบอกไปอย่างต่อเนื่อง
ปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้
ก็คือเรื่องของอากาศเย็นที่มีการแผลลงมา

ก็ทำให้บางพื้นที่เริ่มเจอฝนฟ้าขนองเจอลูกเห็บบ้างแล้ว
นี่คือกลุ่มเมฆจะสังเกตว่าในขณะนี้
บริเวณตอนบนเมฆค่อนข้างบางตา
เมฆฝนส่วนใหญ่ไปออกันอยู่แถวบริเวณทางปีก

ก็เป็นผลพวงจากอากาศเย็นที่แผลลงมา
หลังจากนี้มีการคาดการณ์ว่าจะแผลลงมาแบบนี้
เป็นระยะต่อเนื่องไปจนถึงช่วงสุดสัปดาห์
แต่ว่าช่วงที่น่าจับตาที่สุดก็คือช่วงการแผ่มาครั้งแรก
ก็จะทำให้เกิดการปะทะกันระหว่างอากาศร้อนที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้
วันนี้หลักจะสังเกตว่ามีในบริเวณพื้นที่ภาคใต้สักส่วนใหญ่
กับภาคตะวันออกแล้วก็อีสานตอนล่าง
หลังจากนั้นในช่วงค่ำคืนนี้
อากาศเย็นก็จะค่อยมีการแผลลงมาอีกระยะหนึ่ง

ก็จะเริ่มมีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เข้ามาปกคลุม
หลังจากนั้นก็จะค่อยแผลลงมานะครับในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนกลางภาคกลางตอนล่าง
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างก็จะได้รับอิทธิพลด้วยนะครับ
รวมถึงภาคตะวันออกก็จะมีการกระจายตัวเข้ามาแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ตั้งแต่ค่ำคืนนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้าวันพรุ่งนี้
ซึ่งแน่นอนนะครับการที่มีฝนเข้ามากระจายตัวเป็นวงกว้างแบบนี้
อย่างที่เห็นก็คือสีเขียวเนี่ยนะครับ
ก็ทำให้อากาศนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียว
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางที่ สองสาม วันวันนี้อากาศร้อนจริงๆนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้จะสังเกตว่าตอนนี้ สามสิบแปด นะครับ
เราดูในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับอากาศก็จะเย็นลงตอนกลางเหลือเพียงแค่สามสิบห้านะครับ
ส่วนอีสานเหลือเพียงแค่สามสิบต้นเท่านั้น
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับยังไงช่วงนี้ติดตามประกาศเตือนภัย
แล้วก็ระวังเรื่องของอากาศเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ
ทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหัน